มาว่ากันด้วยเรื่องของพวกที่ชอบเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์
ก่อนหน้านี้เคยเล่าข่าวไปข่าวหนึ่งมันมีคลิปที่กลายเป็นประโยคเด็ดเลย
เพราะว่าในคลิปนี้มีผู้ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าฮันแน่ชอบเบิ้ลเครื่องหรือเปล่า
แล้วก็มีเหตุการณ์ชกต่อยกันทะเลาวิวาสกันประโยคนี้มันเลยฮิต
มีคลิปคลิปนี้ค่ะเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
เขาก็ใช้ประโยคนี้โพสต์ในคลิปเขาว่าฮันแน่ชอบเบิ้ลเครื่องหรือเปล่า
มันมีคนไปเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์แล้วเขาก็ลากคนนั้นมาทำร้ายร่างกาย
แต่ไอ้คนที่เบิ้ลบอกว่ารถผมน้ำมันจะหมด ก็เลยต้องเร่งเครื่องไม่งั้นมันมันสตาร์ทไม่ได้
เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนแล้วเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ
เนี่ยเนี่ยแหละ

มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวออกมาแล้วลากออกมา
Khởi nóng.

มึงก็รู้ไอ้สวยมันเก่งกับเด็ก เฮ้ย ดูดู
แต่คนที่เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์แล้วเค้าก็ลากคนนั้นมาทำร้ายร่างกาย
แต่คนที่เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์แล้วเค้าก็ลากคนนั้นมาทำร้ายร่างกาย
มันกันพวกกูอยู่นะเว้ยน่ะ อืมก็
แต่คนที่เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์แล้วเค้าก็ลากคนนั้นมาทำร้ายร่างกาย

ใช้คลิปนี้เป็นหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ดำเนินคดีกับผู้ชายที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยผู้ชายเสื้อน้ำเงิน
เนี่ยค่ะเดินไปเลยเป็นร้านเกมนะคะ หนุ่มเสื้อขาว
เนี่ยเขาอยู่ในร้านเกมแต่ว่าก่อนหน้านี้เหมือนกับ
เขาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์อยู่ดีก็ไปลากเขามาต่อยไม่ยั้งเลย
หนุ่มเสื้อขาวพยายามจะบอกว่าก็รถผมมันน้ำมันจะหมด
ต้องเบิ้ลเครื่องรถจะได้ไม่ดับแต่ก็ยังต่อยไม่ยั้ง

เชิงอะค่ะทีนี้หนุ่มเสื้อขาวถูกทำร้ายร่างกาย
จนเลือดอาบก็เดินเข้าไปเช็ดเลือดในร้านเกม
แล้วสุดท้ายก็ต้องขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านไปแต่ผู้
ชายเสื้อน้ำเงินก็เดินมาอีกรอบทำร้ายซ้ำ
อีกยกมือชี้ห้ามคนในร้านเกมมาช่วยด้วยนะ
หนุ่มเสื้อขาวก็วิ่งหนีไปในร้านเกม
เนี่ยมันมีสองจังหวะ จริง
จริงเขาเบิ้ลเครื่องก็โอ้โหไม่ใช่ว่าจะต้องไปซ้อมเขา
นะ ดูสิ
เหตุผลอะไรก็แล้วแต่ก็ทำร้ายกันแบบนี้ไม่ได้

เจ็ด กรกฎาคม

วจสพเมืองสมุทรสาครตำ

พื้นที่ทั้งคู่อะทั้งคู่ก็ยืนยันว่าไม่
เป็นคู่อริอะไรกันไม่เคย
รู้จักกันมาก่อนก็ตกลงเจร
จากการฝ่ายที่เข้าไปทำร้ายก็ขอโทษ

ยอมรับว่าโมโหที่หนุ่มเสื้อขาวไป

ขึ้นอีกนะคะ ได้ยิน
เสียงเบิ้ลเครื่องไม่ได้เลย สงสัย
ชีวิตนี้จะอยู่ลำบาก ค่ะ